ซึ่งการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับยังถูกมองว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์
จากนั้นก็ยังมีความหมายในแง่ของสมรภูมิการต่อสู้นะครับ
เพราะว่าสองแก่นำที่ก่อเหตุในครั้งนี้
เคยร่วมอยู่ในคดีปล้นปืนจากค่ายทหารในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องเมื่อ สิบสอง ปีก่อนด้วย
ขณะที่การก่อเหตุครั้งนี้จากยุทธวิธีของคนร้ายก็พบว่า
มีการวางแผนกันมาเป็นอย่างดีครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเวลา สิบหกนาฬิกาเศษของวันที่ สิบสาม มีนาคม
บันทึกภาพขณะคนร้ายบุกเข้ามาจากประตูทางเข้าด้านหน้าของโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
จังหวัดนราธิวาสเพื่อสมทบกับกลุ่มคนร้ายที่แฝงตัวเข้ามาทางชายป่าด้านหลัง
ในการบุกยึดพื้นที่โรงพยาบาล ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้น
สร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน
จากนั้นคนร้ายได้กระจายกำลังกันเข้าควบคุมอาคารต่างๆภายในโรงพยาบาล
และมีการยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการทหารพรานนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่คนร้ายจะล่าถอยหลังไม่สามารถทำตามแผนได้สำเร็จ
ซึ่งนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเจ็ดนายแล้ว
จากภาพวงจรปิดยังพบว่าคนร้ายถูกกระสุนของเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกัน
ยุทธวิธีของกลุ่มคนร้ายในครั้งนี้พบว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
อาศัยความชำนาญในพื้นที่ เนื่องจากด้านหลังที่ตั้งของโรงพยาบาลเจาะไอร้อง ติดกับเทือกเขาตะเว
ซึ่งเป็นเทือกเขาย่อยของภูเขาบูโดสุไหงปาดีที่เชื่อมต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีฐานพักหรือฐานฝึกของผู้ก่อความไม่สงบหลายฐานที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเคยเดินเท้าขึ้นไปทลายมาแล้วหลายครั้ง
การก่อเหตุในครั้งนี้กลุ่มคนร้ายใช้กำลังทั้งหมดกว่าห้าสิบคนพร้อมอาวุธปืนครบมือเดินเท้าลงมาจากเทือกเขา
ก่อนจะแฝงตัวบุกเข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาล
ผ่านทางชายป่าที่อยู่ด้านหลัง
โดยคนร้ายมีการแบ่งกำลังออกเป็นสองชุด
แรกเข้าควบคุมพื้นที่ภายในอาคารอำนวยการ

ขณะที่อีกชุดทำหน้าที่ในการโจมตี
โดยกระจายกำลังออกเป็นหกกลุ่ม
ขึ้นไปประจำบนตึกต่าง
คืออาคารแฟลตที่พักหนึ่งกลุ่ม

และอาคารของกลุ่มงานเวชศาสตร์ครอบครัว
และบริการด้านปฐมภูมิ สอง กลุ่ม

ในการยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการ
ของกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปด
ซึ่งตั้งฐานอยู่ติดกับรั้วของโรงพยาบาล นอกจากชุดโจมตีแล้วยังมีกำลังคนร้ายที่ทำหน้าที่ในการคุ้มกัน เนื่องจากที่ตั้งของโรงพยาบาล
ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูทรเจาะไอร้อง
หลังไม่สามารถยึดฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ได้
กลุ่มคนร้ายจึงยอมล่าถอย
และถอนกำลังหลบหนีกลับขึ้นไปบนเขา
จากข้อมูลฝ่ายความมั่นคงระบุว่า

มีนายลุกมานลาเต๊ะบือริง

เป็นแก่นนำที่นำกำลังกลุ่มคนร้ายเข้าก่อเหตุ

ที่อยู่ในระดับควบคุมวางแผนและสั่งการ
เคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
โดยมีหมายจับปวิอาญากว่าสิบคดี
เช่นคดีลอบวางระเบิดยิงถล่มทหาร
และยังร่วมก่อเหตุในคดีปล้นปืนกว่า สี่ร้อย กระบอก

ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือค่ายปีเล้ง
ที่ตำบลมรือโบออกอำเภอเจาะไอร้อง
เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามจับกลุ่ม
โดยเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายยังคงกบดานอยู่บนเทือกเขา
ในเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเจาะไอร้อง
กับอำเภอจนะในจังหวัดนราธิวาส
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน